มาดูอุบัติเหตุที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
เพราะว่ารถบรรทุกหกล้อจะแซงรถอีกคันในช่วงอันตราย
ก็คือช่วงบนสะพานปรากฏว่าแซงเกือบพ้นแล้ว
แต่ว่าไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์
จักรยานยนต์ล้มแล้วก็คนขี่เสียชีวิต
คุณผู้ชมมีคลิปจากกล้องหน้ารถให้ดูอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ

เออ หกล้อตะเกีย นี่อะไรน่ะถอยถอยตัวถอยตัวถอย เออ รถไหม

นี่แหละฮะคือสิ่งที่รถบรรทุกเมื่อสักครู่ที่ขับผ่านไปเนี่ย ค่ะ
ก่อเรื่องไว้ ชนแล้วก็หนี
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนสะพานตรงนี้แหละครับ
คือกล้องหน้ารถของพลเมืองดีที่ขับสวนทางรถบรรทุกเมื่อกี้
แล้วก็มาถึงสะพานเห็นรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ข้างทาง
และมีคนนอนเสียชีวิตอยู่กลางสะพาน
ฝีมือของรถบรรทุกหกล้อคันสีน้ำเงินคันนี้แหละครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงสะพานข้ามแม่แวน
ข้ามน้ำแม่แวนที่ตำบลบ่อสลีอำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่
แล้วดูนะจุดที่เขาแซงเนี่ยเป็นเส้นทึบด้วย
ใช่ฮะตรงนี้มันเป็นจุดห้ามแซง

บนสะพานเส้นสีเหลืองทึบแบบนี้
แต่ตัวของคนขับรถบรรทุกหกล้อสีน้ำเงิน
ก่อเหตุแล้วหลบหนีไปคุณ
เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาตรวจสอบนะครับ
เพราะว่าพลเมืองดีก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ได้รับทราบ
โดยเฉพาะคนที่ขับรถคันนี้ที่มีกล้องหน้ารถ
รีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามายังจุดเกิดเหตุนะครับ
ก็พบผู้เสียชีวิตนะฮะก็คือนายขยันบุญยวงอายุสี่สิบสี่ปี
ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด หมู่ ห้า ตำบลแม่ตะแม่ขตวน
ที่อำเภอศพเมยจังหวัดแม่ห้องศรนะครับ
สภาพศพก็นอนจมกองเลือดแล้วฮะ
ร่างกายเป็นแผลถลอกศีรษะแตกมีเลือดไหลจำนวนมากนะครับ
จากการสอบถามชาวบ้านแล้วก็รวมถึงในส่วนของ คนที่พอจะทราบเหตุการณ์นะครับ
ก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายขยันซึ่งเป็นคนตายคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะฮะ
ได้เดินทางไปทำธุระในตัวอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่

แต่เขาต้องข้ามจังหวัดข้ามอำเภอนะฮะไปที่เชียงใหม่นะครับ
และกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับไปที่บ้านที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์มาถึงที่เกิดเหตุสะพานตรงนี้แหละฮะ
ปรากฏว่ารถบรรทุกหกล้อสีน้ำเงินไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
แซงรถจักรยานยนต์ตรงบริเวณสะพานนี้
แล้วรถหกล้อก็เฉียวชนท้ายรถจักรยานยนต์เป็นเหตุให้รถจักรยานยนต์ล้ม
และนายขยันซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ก็เสียชีวิตคาที่เกิดเหตุนะครับ
ส่วนรถบรรทุกหกล้อขับหลบหนีไป
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้วิทยุสกัดจับอยู่คาดว่าคงจะหนีไปได้ไม่ไกลนะฮะ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตได้นำไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลเพื่อรอญาติมารับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะฮะ
และทางตำรวจก็ขอภาพจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีที่ขับสวนกับรถบรรทุกหกล้อเนี่ย
เพื่อที่จะซูมดูซิตรวจสอบดูซิว่าทะเบียนอะไรแล้วก็จะได้ตามตัวกันถูกเนี่ยนะฮะ